แทบแตกพี่พศมาเปิดใจนะคะประโยคเด็ดเพียบเลยนะคะ
ก็เรื่องราวกับน้องที่เคยรักกันนักแสดงนะคะ

ใช่ว่าคืออยู่กันมาเนี่ยนะคะเล่นหนังมาสิบกว่าเรื่อง

เนี่ยถามมาให้แล้วนะคะนางบอกว่าเป็นแบรนด์อะไรสักอย่าง
เดี๋ยวติดตามได้กับช่วงเย็นนะคะ
รวมไปถึงนะคะเรื่องที่แบบว่าพี่โพสต์พูดตรง
พี่ไปหึงเขาหรือเปล่าพี่แอบชอบเด็กหรือเปล่า
ก็เลยแบบว่าเขาไม่ได้พูดชื่อหรอกนะคะในข่าวนักแสดง

คือตั้งแต่ที่น้องนิกเนี่ยมีแฟนเนี่ย
เปลี่ยนไปเขาไม่เอาพี่พศหรือเปล่าเลยมาห่วงมาหึง
มีประโยคเด็ดที่สำคัญค่ะอีกหนึ่งเรื่อง
ก็คดีนิกเนี่ยกำลังฟ้องแต่อีกคดีหนึ่งเคลียร์ไปแล้วกับอาจารยิ่งศักดิ์

ก็นี่ไปกราบกันในรายการเลยอันนี้ก็งอนกันเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดโอ้โหเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์แบบปั๊วประโยคเด็ด
มันไม่ใช่ผัวกูด้วยนะเขาบอกนิกนะคะไปฟังเลยค่ะ
ถ้าเขาว่าพี่แต่งเรื่องแสดงว่าเขาพี่ต่อแหล่แล้วล่ะ
เขามีแฟนเราไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าก็ต้องเลือกคนที่ครบหรือเปล่า
ใช่ไหมถ้าแบบคบแล้วดึงเราลงอย่างนี้ก็อย่าไปคบ

แล้วเราก็พยายามตัดไม่รับฟังอะไรเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเขา
อยู่วันหนึ่งเราถูกด่าจนทุกคนเข้าใจผิด
จนคนในโซเชียลมารุมด่าเราอย่างนี้
ก็งอนกันอะไรอย่างนี้สุดท้ายก็มาคุยกัน
ก็ขอโทษอาจารย์เพราะเราเป็นเด็กไง
เรารู้ว่าอาจารย์เราผิดเราก็ขอโทษ

เมื่อเช้านี้ทนายตั้มสิทธาโพสต์เลยค่ะ
มีมาแล้วค่ะสรุปแล้วฟ้องห้าล้านบาทที่โพสต์ในบริษัทกูรูฟิล์มที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ

สิทธาเนี่ยอยู่ฝั่งน้องนิกนะ ค่ะ ใช่
ก็สู้คดีว่ากันไปเพิ่งไปทำบุญล้างสวยกันมานะคะ
ได้ล้างกันจริงนะคะคราวนี้ค่ะ